คุณผู้ชมไปดูเรื่องที่มีสิบสี่คนเขาไปร่องเรือครับ
ผ่ากลางสายฝนแล้วก็มีพายุในเขื่อน
คนขับเรือทำยังไงดีนะคนในเรือก็กลัว

เป็นการขายเครียดไม่ให้ผู้โดยสารนั้นกลัว

เขาก็ร้องเพลงกันไปอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ

คุณตาคนนี้คุณลุงคนนี้เขาก็ขับเรือไปก็ร้องเพลงกันไป

เสียงเครื่องยนต์กับเสียงของเรือ
เสียงของพายุฝนมันก็ดังนะฮะ
แต่ว่าคุณลุงเขาก็ร้องเพลงกันอยู่แหละครับ

ในเรือเนี่ยมีผู้โดยสารสักสิบสามคนสิบสี่คนประมาณนี้นะฮะ
มีผู้หญิงมีผู้สูงอายุแล้วก็มีเด็กด้วย

อันนี้คือเขื่อนวะชิลาลงกรนะคุณผู้ชม
ฝนมันตกหนักมันน่ากลัว

แล้วก็กลัวว่ามันออกนอกเส้นทางไปกลับบ้านค่อนข้างจะลำบากเหมือนกัน
แต่ทุกคนก็เริ่มยิ้มได้เพราะอะไร
เมื่อคนร้องเพลงคนขับเรือร้องเพลงให้ฟัง
เริ่มสบายใจขึ้นมีเพลงให้ฟังขับกล่อมแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปยังคนถ่ายคลิปที่โพสต์
คือนายยาโคฟวนาพิทักษกุลอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นนุ่มไทยเชื้อสายกะเหลี่ยงนะฮะอยู่ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
เขาบอกว่าลุงเนี่ยขับเรือชื่อว่า ลุง ประเทอะนะฮะอายุห้าสิบหกปี

แล้วก็ต้องชื่นชมไหวพลิบของลุงที่คลายเครียดความกังวลให้กับผู้โดยสารได้
ด้วยการร้องเพลงให้ฟังนะก็โชคดีวันนั้นฝนตกไม่หนักมากไม่มีลมพายุแรงนะฮะ
ก็ทำยังไงดีขับไปก็หาทางกลับบ้านไปร้องเพลงไปด้วยแล้วกัน
ก็มุมหนึ่งก็ชื่นชมนะคะว่าสามารถที่จะผ่อนคลายความตึงเครียด
บรรยากาศในเรือตอนนั้นเชื่อว่าหลายคนเครียดแหละ
แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยถ้าเกิดว่าพายุแบบนี้เนี่ย
แล้วก็อากาศแบบนี้ไม่ควรออกเรือดีกว่า
อยู่ที่ฝั่งก่อนดีกว่า กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ